พาคุณผู้ชมขึ้นไปที่ดอยสุเทพมีพระเกจิชื่อดังของล้านนาท่านสวดคาถา
ชื่อว่าคาถาปลาช่อนเป็นคาถาขอฝน
แล้วก็มันเกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ใจคือมีเมฆลักษณะคล้ายกับพญาปลาช่อน
ซ่อนตัวอยู่บนกลุ่มเมฆด้านบน
ไปดูภาพบรรยากาศไปดูภาพนี้ว่าเป็นอย่างไร
ที่ลานวัดตรงจุดชมวิววัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชาวเชียงใหม่ได้ร่วมกันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดบทพระคาถา มัจฉามราช ริยา
เป็นคาถาปลาช่อนขอฝนตามโบราณประเพณีต่างนะครับ
โดยมีพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะฮะเป็นองค์ประธาน
หลวงพ่อประพัฒน์เจ้าอาวาสวัดธาตุคำเจ้าคณะตำบลหายานะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ครูบาน้อยเตดปัญโยเกจิอาจารย์ล้านนาเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูล
พร้อมคณะส่งร่วมพิธีกัน นะโดยฝ่ายคารวาสนั้น
ก็มีทั้งผู้ว่ารองผู้ว่านายกเหล่ากาชาติประชาชนไปร่วมกันประกอบพิธี
โดยมีการทำพิธีบูชาปัญชุนะเทวบุตรและวราหะกะเทวบุตร
ผู้รักษาเมฆรักษาฝนและฟังธรรมมัชชามราชา
พระยาปลาช่อนตามแบบพื้นเมืองของชาวเชียงใหม่นะครับ
โดยมีการนำไม้แกะสลักมาเป็นรูปของปลาช่อนสองตัววางไม้
วางเอาไว้บนกลางพิธีที่ทำอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ

เขาจะมีการจับภาพบนท้องฟ้าด้านบน

ก่อนหน้านี้เป็นสีคำคราม

เริ่มมีเมฆขาวลอยมา
รวมตัวกันก่อตัวกันเป็นแนวยาว

คล้ายกับปลาช่อนสร้างความตกตะลึง

แล้วก็ชี้อยู่บนท้องฟ้า

รูปเหมือนเป็นพญาปลาช่อนเกิดขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ย
แล้วก็ค่อยลางหายไป

แต่ก็ไม่ได้มีภาพไม่มีใครจับภาพได้ทันนะ
ภาพบรรยากาศบนท้องฟ้าว่าเป็นรูปของพญาปลาช่อนอย่างไรนะครับ